สำหรับนครนะคะอยู่ในวงการบันเทิงไทยค่ะ
สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับเราทั้งในฐานะดารา นักแสดงและพิธีกร ยี่สิบห้า ปีผ่านไปแล้วนะคะ
และผลงานละครและภาพยนตร์มีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่อง บางปีเนี่ยเป็น สิบ เรื่องด้วยกันนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราพาคุณผู้ชมไปย้อนดูกันหน่อยว่า ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรที่สำคัญสำคัญมีเรื่องไหนที่ดังๆกันบ้างเนี่ยนะคะ
นครผลงานเรื่องแรกเลยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ เรื่องกลิ่นสีและทีแปงนะคะ
แต่เรื่องที่ทำให้นครมีชื่อเสียงมากที่สุดคือการรับแสดงในหนึ่ง หนึ่งในเจ็ด
ของนักแสดงนำเรื่องเจ็ดประจันบานจากสหมงคลฟิล์มนะคะ เนื่องจากที่นครเอง character ก็คือเป็นคนพูดเสียงดังค่ะ
แล้วก็ลักษณะพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของฟันของนครนี้นะคะทำให้นครเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากเรื่องนี้
ส่วนผลงานเรื่องสุดท้ายที่นครฝากเอาไว้นะคะเรื่องเป็นภาพยนตร์นะคะเรื่องอีเรียมซิ่ง
เล่นคู่กับเบลล่ารานีค่ะ เรื่องนี้เป็นหนังที่ทำรายได้มากที่สุดของปีที่แล้วปี หกสาม ด้วยนะคะ
ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาค่ะนครสร้างความสุขผ่านผลงานการแสดงทั้งหนังและละครรวมๆแล้วนะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเรื่องนะคะนี่ยังไม่นับถึงพิธีกรด้วยนะคะ
ที่นครได้ทำงานจุดนี้นะคะซึ่งพิธีกรรายการรายการหนึ่ง
นครเคยมาร่วมเป็นพิธีกรด้วยนะคะทางไทยรัฐทีวีก็คือรายการแก๊งป่วนดวนราคาค่ะ
สำหรับนครนะคะหลายคนบอกว่าทำงานแล้วสบายใจมากนะคะ
นอกจากบุคลิกที่ง่ายเป็นกันเองแล้วนักคอมเป็นคนที่ตรงเวลามากนะคะ
หลายคนบอกว่านักคอมเนี่ยเป็นตลกอัจฉริยะเพราะนครไม่รู้หนังสือนะ
แต่สามารถจำบทละครจำบทภาพยนตร์ได้นานมากนะคะ
หลายภาพจากหลายภาพยนตร์จากหลายหลายละครนะคะจะยังคงเป็นภาพที่อยู่ในใจเราชาวไทยตลอดไปนะคะ